กลั้นอารมณ์ไม่อยู่ชาวบ้านรุมประชาธรรมเกิดอะไรขึ้น
ติดตามในคู่กัดสะบัดข่าว
สวัสดีค่ะสวัสดีคุณชนะค่ะสวัสดีครับคุณชิสา
มากัดกันให้สะบัดกับเราสองคนในคู่กัดสะบัดข่าว
อย่าลืมนะครับส่งข้อความมาพูดคุยกับเรานะครับ
ต้องการเหลือเกินกำลังใจจากคุณผู้ชม

ถูกต้องคุยกันสดรายการสดหนึ่งชั่วโมง
นะคะคุณผู้ชมก็ติดตามกันได้หลากหลายเรื่องราว

คุณผู้ชมขับขี่ข้ามทางโปรดมองซ้ายมองขวาให้ดี
คือถ้ามองไม่ดีพลาดแค่นิดเดียวโอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุ

บอกไว้ก่อนนะเราไม่ได้มาตัดสินว่าใครผิด ใครถูก แล้วมีrecord ไหม
แต่จังหวะที่รถกระบะคันนี้เขาแซงมาเห็นไหม
แล้วรถมอเตอร์ไซค์เขาข้ามเลนมาพอดี
แล้วจังหวะตรงกันชนจังเลยค่ะ
ใช่ครับเพราะว่ารถกระบะเวลาเขาจะแซงเนี่ยนะฮะ

มาเจอกับจังหวะที่รถมอเตอร์ไซค์เขาตัดสินใจที่จะข้ามเลนมาอีกฝั่งหนึ่ง
ก็เลยชนกันเต็มแรงแบบนี้ครับคุณชิสา
สุดท้ายนะคะมอเตอร์ไซค์ก็โดนชน
คนขับก็ถลายไปกับพื้นเนี่ยนะคะคุณผู้ชม
เอามาให้ดูกันก็เตือนแหละว่าจะขับขี่รถเล็กรถใหญ่มอเตอร์ไซค์รถยนต์
ระวังให้ดีดูซ้ายดูขวากันหน่อยนะคะ
นิยามเหตุการณ์นี้ว่าหนีเสือปะจราเข้ค่ะ

ซ้ายมือเนี่ยนะคะอืมพอเลี้ยวออกมาได้ไปอีกฝั่งหนึ่งอะ
คือไปเลยนะนั่นไงไม่จอดดูไม่สนใจเลยค่ะว่า
เป็นต้นเหตุหรือเปล่าอันนี้คือเราพูดเราให้ดูจากคลิปที่เห็นนี้นะคะ
แต่เหตุการณ์นี้เรื่องราวทางคดีจะเป็นยังไง
ก็คงเป็นเรื่องของทางเจ้าหน้าที่เรามาเตือนเป็นอุทาหรณ์นะคะ
คุณชนะเอางี้ละกันนะจุดยูเทิร์นหรือว่าจุดที่มันมีแยกเนี่ย
อย่างแรกนะควรจะต้องระมัดระวังในการชะลอรถก่อน
ไม่ว่าจะมาทางไหนก็ตามแต่ ส่วนคันที่จะข้ามเลนมา ค่ะ
อย่างเงี้ยต้องดูแล้วต้องดูให้เยอะครับ ใช่เพราะว่านี่หูกี่เลนนะคะ
แล้วถนนใหญ่แบบนี้มากันเร็วด้วย ขณะเดียวกันยูเทิร์น
เขาก็ต้องระวังด้วยเหมือนกัน ถูกค่ะเป็นว่าเตือนกันให้ดีแล้วกัน
เพราะว่าเสี้ยววินาทีเท่านั้นแหละที่มันจะเกิดอุบัติเหตุ
ฝากไว้เมาไม่ขับขับรถไม่เล่นมือถือนะคะ
ถ้าง่วงก็ไม่ขับอีกอันนี้คือเรื่องที่เราเตือนกัน
แล้วก็ขอบคุณคลิปนี้ด้วยนะคะจากคุณดาวนี่วรินทิราค่ะ
ไปสองเหตุการณ์อุบัติเหตุในช่วงเวลากลางวัน
นี่ยิ่งกลางคืนนี่ต้องยิ่งระวัง จริง
เพราะว่ารถมอเตอร์ไซค์จะข้ามเลนมาคือมีรถกระบะอยู่คันหนึ่ง
รอจะปล่อยให้ข้ามเลนแต่ว่าอีกคันนึงมาอีกเลน
เขามองไม่เห็นสุดท้ายเกิดอุบัติเหตุน่าสะลดใจจริงครับ
ดูอะไรเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้องพลอยพูด ใครอะ ดูแล้วดูแล้วดูแล้วนึง เด็กเด็กเด็ก คือลงไปทำไม เออมันลงไปทำไม น้องพลอย โอ้โหอุบัติเหตุมันน่ากลัวจริงๆนะ

ยังเคราะห์ดีอยู่อย่างหนึ่งไม่มีผู้เสียชีวิตแต่เอาล่ะ
ได้รับอุบัติเหตุแบบนี้ชนแรงด้วย
บาดเจ็บก็ถือว่าสาหัสพอสมควรนะครับ
ใครเป็นใครรู้สึกว่าจะยังเป็นเยาวชนอยู่เท่านั้นเลยนะคะ
คนที่ขี่รถมอเตอร์ไซค์เนี่ยเด็กอยู่เลย
อายุแค่สิบหกส่วนคนที่ซ้อนหลังมายิ่งเด็กกว่า
อายุแค่เจ็ดขวบเท่านั้นเองครับ
คนเนี่ยล้มกลิ้งอยู่บนถนน
เด็กสิบหกปีรีบลุกขึ้นมาก่อนนะครับ
แล้วก็พยายามดึงเด็กเจ็ดขวบให้เข้าข้างทาง
เพราะว่าต้องระวังรถคันอื่นวิ่งมาด้วยความเร็ว

ถูกค่ะแล้วมันเป็นรถที่มาเร็ว
เป็นรถที่วิ่งเป็นสองฝั่งสองเลนด้วยเนี่ยนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนเส้นโคราชกะบินช่วงทัพสแก่ค่ะ
พอเกิดอุบัติเหตุแบบนี้แล้วเนี่ยนะคะ
คือเหตุการณ์เหมือนกับว่าเขาลักไก่ข้ามถนน
เออพอเห็นรถเก๋งชะลอให้แล้ว
คือคันที่อยู่ข้างหน้าที่เราเห็นในคลิปเนี่ยนะคะชะลอให้แล้วก็คิดว่าคงจะโล่งแหละ
อีกเลนหนึ่งคงโล่งแหละแต่ปรากฏว่ารถอีกคันหนึ่งที่ชนเนี่ยมาเร็วแล้วเขาไม่เห็นไง
นั่นไงถูกไหมคะไม่ใช่เส้นทางที่จะรถมีข้ามผ่านมาได้อะ
ก็ถึงบอกให้เคารพกฎจราจร ใช่ค่ะก็เลยเกิดเป็นอุบัติเหตุแบบนี้
แล้วก็มีคำบรรยายภาพจากคลิปที่แชร์มาเนี่ยนะคุณผู้ชมเบื้องต้นนะคะ
คือคนขี่อายุสิบหกปีเนี่ยบาดแผลก็ถลอกปอกเปิกส่วนเด็กเจ็ดขวบเนี่ยสาหัสหัวแตกกะโหลกร้าวนะคะ
ระมัดระวังกันให้ดีกลางค่ำกลางคืนก็จะเจอแบบนี้แหละนะครับ
คุณผู้ชมค่ะไปถึงเรื่องราวของเด็ก เด็กสองกลุ่มยิ่งเป็นเด็กวัยรุ่น นะถ้าหัวร้อนแล้วขึ้นมาเนี่ยโอ้โหเออ
นั่นมีเรื่องท้าทายอย่างกลุ่มนี้ก็เหมือนกันพกอาวุธมาครบมือมาเจอกันก็เกิดเป็นเหตุการณ์อย่างนี้ล่ะค่ะ

เออพวกมึงจะเอากูเปล่า
โอ้โหตะโกนท้าทายกันแบบนี้
ค่ะมีอยู่ช่วงหนึ่งพูดชื่อด้วยนะไอ้โอมไอ้โอม
เดี๋ยวเดี๋ยวชื่อใครคะที่คุณพูดชื่อ
แต่เราไม่รู้นะว่าโอมคนไหนอะ
คุณคะคุณจะมาพูดแบบนี้ไม่ได้เขาไม่ใช่ชื่อที่อยู่ในคลิปข่าว

แต่อย่างนี้ละกันท้าทายกันแบบนี้บอกเลยนะ
แล้วคือเหมือนกับว่าท้าทายกันแต่ก็ไม่ได้มีการแบบต่อสู้กันจริงนะ

เป็นกลุ่มวัยรุ่นนะคะมีทั้งปืนมีทั้งเมื่อกี้ที่ฉันเห็น
เอ่อที่ไม้ตีกอล์ฟด้วย เออก็มีมีด ด้วย นี่คือหลายอย่างอะที่เป็นอาวุธอะค่ะ มีดง้าวอะ ใหญ่ๆแบบอย่างเงี้ยโอ้โหน่ากลัวมากๆเลยนะครับ
เอางี้ละกันสุดท้ายทั้งสองฝั่งไม่ได้กระทบกระทั่งคือคือไม่ได้เข้ามาตีกันนะเหมือนกับว่าแค่ท้าทายกันเท่านั้นเอง
แต่อย่างนี้ชาวบ้านแถวนั้นเขากลัวครับเขากลัวจะโดนลูกหลงครับเนี่ยฮะแล้วมาถ่ายคลิปอัดกันเองอย่างเงี้ยเอ้าเป็นหลักฐานชั้นดีนะจะบอกให้
นี้ก็เลยถูกโพสต์ในกลุ่มเพจเด็กช่างนะคะ คือเขาก็ไม่ได้บอกพี่กัดหรอกว่าเกิดขึ้นที่ไหนเมื่อไหร่แต่ว่าใครเห็นแล้วก็ตกใจ
ชาวเน็ตไปดูชาวเน็ตหน่อยไหมวิพากษ์วิจารณ์กันโอ้โหหลากหลายความคิดเห็นแล้วค่ะ
บางคนก็บอกนี่นักเลงของจริงเขาไม่ใช่อาวุธกันหรอกหมัดหมัดตัวต่อตัว
บางคนก็เม้นต์ในลักษณะเชิงขำขันก็แซวกันไปนะคะก็หลากหลายความคิดเห็นแล้วคุณผู้ชมแต่บางคนแต่หลายคนคือไม่เห็นด้วยอยู่แล้ว
กับเหตุการณ์ความรุนแรงแบบนี้ บางคนคือถามเรื่องไม่กลัวติดคงติดคุกไปเลยนะ อืม จริงจริงครับ เออก็ดูสิครับ
ตามพักพวกเนี่ยมาจะตีกันอย่างเงี้ยเอ้าก็มีโอกาสนะตำรวจตำรวจเขามาเนี่ยก็ต้องไปขึ้น
โรงพงโรงพัก เอ๊ะคุณที่เขาทำแบบนี้เขาเรียนแบบ หนังหรือเปล่าหรือ เลียนแบบ สื่ออะไรที่เขาเห็น คือ บางทีอย่า ไปมอง อย่างนั้นนะเอา
ผมอยากให้ให้มันแบบพูดให้แบบยุติธรรมเลยนะคือบางคนนะชอบไปคิดว่าเอ้ย
เรียนแบบจากในหนังเขาหรือเปล่าคือในหนังเนี่ยถ้าคุณดูจบ
คุณจะรู้ว่าเขามีเรื่องของการสอนไว้ว่าถ้าทำไม่ดีมันก็ได้สิ่งไม่ดี
มาถูกไหม ในภาพยนตร์ในละครมันคือทำมาเพื่อความบันเทิง

แต่ว่ามันนำมาใช้ในชีวิตจริงไม่ได้
คือพวกนี้ไปดูหนังแล้วเนี่ยแสดงว่าดูไม่จบเรื่อง

ตอนไอ้ตอนที่มันแบบว่ามีเรื่องกระทบกระทั่งกัน

เพราะสุดท้ายบทสรุปผมจะเล่าให้ฟังมันจะเป็นยังไง

ติดคงติดคุกคนที่เดือดร้อนคือใคร

ค่ะเป็นเยาวชนเราฝากเอาไว้ด้วยแล้วกันนะคะ
มาดูคดีนี้หน่อยเป็นที่สนใจของใครหลายคนนะครับ
เรื่องของกรณีการเสียชีวิตของน้องสายฟ้าอายุเพียงหกขวบเองครับ
คือมีความคืบหน้านะครับเมื่อช่วงค่ำของเมื่อวานครับ
แม่นะครับของน้องที่เสียชีวิตเนี่ยไปร่วมงานศพชาวบ้านเห็น
โอ้โหมีช่วงเหตุการณ์ที่วิทย์จะโดนรุมประชาธรรมครับ
ถ้าใครตามข่าวนี้พอจะรู้อยู่นะครับว่าคือตัวแม่ของน้องสายฟ้าที่เสียชีวิตเนี่ย
ชาวบ้านเขาเชื่อว่าแม่น่าจะมีส่วนร่วมกับการเสียชีวิตของน้องเขา
นั่นคือความเชื่อของชาวบ้านนะแต่ในทางคดีก็ว่ากันไป
แต่เมื่อวานเนี้ยนางนารินรัฐนะครับแม่ของน้องสายฟ้าเนี่ย
เดินทางไปร่วมงานศพของน้องที่มัศยิตบ้านน้ำเชี่ยวตำบลน้ำเชี่ยม ตำบลน้ำเชี่ยวอำเภอแหลมงอบจังหวัดตราดครับ

ชาวบ้านมากันเป็นร้อยเลยคุณชิสาพอรู้ข่าวโอ้โหมาปิดล้อมัศยิตเอาไว้เพื่อรอรุมประชาทัณฑ์

ต้องรีบครับนางนรินรัฐเนี่ยต้องรีบวิ่งออกจากมัศยิตชาวบ้านเห็นก็วิ่งตามนะ

ชาวบ้านบางส่วนมารอดักอยู่ด้านหน้าแล้วพยายามจะเข้าไปทำร้ายนางนารินรัฐ
แล้วอาศัยจังหวะเนี่ยเหมือนกับว่าก็เข้าไปโดนตัวนางระริรัตน์อยู่บางครั้งอยู่เหมือนกัน
เธอก็เลยรีบหนีขึ้นไปที่รถตำรวจที่จอดอยู่ไง

มีบ้างแหละที่โดนทำร้ายร่างกายเล็กน้อยนะคะ
อ้าวแล้วยังไงต่อรู้ไหมชาวบ้านทำร้ายร่างกายไม่ได้ก็ไปทุบรถ

นด่าทอสาบแช่งด้วยความโกรธแค้นเพราะว่าอะไรอันนี้ก็น่าเห็นใจอยู่เหมือนกัน
เพราะชาวบ้านบางส่วนเป็นญาติญาติของน้องสายฟ้าทำใจไม่ได้อะครับ
นะคะสุดท้ายตำรวจก็สามารถนำตัวนางนาริรัตน์เนี่ยกลับสภแหลมงอบได้นะคะ
เหตุการณ์เนี่ยก็เพิ่งเกิดขึ้นช่วงประมาณทุ่มครึ่งเมื่อวานนี้
ด้านคดีความบ้างคุณผู้ชมตำรวจสภแหลมงอบก็คุมตัวนายปัญญา
ซึ่งเป็นพ่อเลี้ยงเนี่ยนะคะคนที่ตอนนี้สุดท้ายเขาสารภาพแล้วนะ
ว่าเขาเป็นคนทำเนี่ยนะคะก็นำส่งฝากขังที่ศาล
โดยเจ้าตัวก็มีสีหน้าเรียบเฉยแบบนี้นักข่าวพยายามสัมภาษณ์
รู้สึกยังไงบ้างอยากจะบอกอะไรกับครอบครัวไหมก็ไม่พูดอะไร
แต่ว่าเจ้าหน้าที่ก็สอบเค้นนะคะสอบเค้นจนนายปัญญาซัดทอดว่า
นางละนรินรัฐซึ่งเป็นภรรยาและเป็นแม่แท้ของน้องสายฟ้านี่แหละ
ก็เป็นคนหนึ่งที่เคยทำร้ายร่างกายลูกชายตัวเองด้วย สอบสวนนางนารินรัตน์ก็ยอมรับเหมือนกันค่ะ อืม
ว่าเออเคยทำร้ายลูกชายจริงแต่เป็นการทำร้ายเหมือนกับการใช้ไม้แขวนเสื้อ ตีลูกชาย
แล้วไม้แขวนเสื้อเนี่ยมันไม่ใช่เป็นไม้แขวนเสื้อลวดนะไม่ใช่ไม้แขวนเสื้อแบบ
ไม้ใช่ไหม เป็นแบบไม้หนาหนาหนักหนักอะค่ะ อะ ทางตำรวจนะครับก็ต้องหาหลักฐานสิ
ในเมื่อนางละลิรัตน์บอกแบบนี้ก็เลยไปชี้จุดที่นำไม้แขวนเสื้อไปทิ้งในถังขยะ
ก็พบนะฮะว่ามีไม้แขวนเสื้อที่ทำจากไม้สภาพเนี่ยหักหนึ่งท่อน
นางละลินรัตน์เนี่ยก็ยอมรับว่าเป็นของตนเองเนี่ยท่อนนี้นี่แหละครับ โอ้โหคุณ
เออนางนารินัทบอกว่าเอาไปทิ้งเอาไว้ในถังขยะ แล้วก็นำชิ้นส่วนเนี่ยที่หักเนี่ยนะ
โยนลงน้ำทะเลหลังบ้าน อ้าวทำไมต้องต้องเอาไปทิ้งอีกที่หนึ่ง
อันนี้ก็เป็นข้อสงสัยที่ทางตำรวจเอามาพิจารณา ทำลายหลักฐานหรือเปล่า
เปล่าหรือเปล่านะคะซึ่งคลิปวีดีโอที่ จะได้เห็นเนี่ยนะคะ
ก็เป็นคลิปที่นางนารินรัฐแล้วก็นายปัญญาเนี่ยกอดกัน
เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องคุมตัวผู้ก่อเหตุไปฝากขังใช่ไหมคะ
ก็เป็นการร่ำลากันครั้งสุดท้ายจากนั้นก็มีการนำตัวนายผู้เกาะเหตุเนี่ยนะคะ
ก็คือ นายปัญญาเนี่ย ไปฝากขัง นายปัญญา
ขณะที่ฝ่ายผู้หญิงก็อุ้มลูกอายุสิบเอ็ดเดือนด้วยค่ะ
มาเลยนะ มาเลยนะ พอ ไปไปเข้าห้องขัง โอเคนะ

น้องทารกสิบเอ็ดเดือนนี้คือเป็นลูกที่เกิดจากทั้งสองท่านนี้

ส่วนคนที่เสียชีวิตเป็นลูกติดของทางฝ่ายชาย
เอาล่ะทางตำรวจก็เผยว่าขณะนี้นะครับ

เข้าใจตรงการที่เสียชีวิตไปนะคะ

เขาบอกว่าตอนนี้มีผู้ต้องหาแค่นายปัญญานะ

แต่ปฏิเสธนะบอกว่าไม่ได้ร่วมมือฆ่าแต่

หลังจากสอบปากคำแล้วเนี่ยตอนนี้ สอบเพิ่มเนี่ยก็คือพยานเนี่ย
ไปถึงห้าสิบปากนะ อะแล้ววันนี้นะครับทางพลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพาน เยอะค่ะ
ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็จะไปประชุมสรุปทางคดีด้วยตัวเองด้วยครับ
ไปดูเหตุการณ์ลูกเขยโหดบุกยิงพ่อตานะคะหลังจากที่ไปขอลูกคืน
แต่ว่าขอไม่ได้ไงโมโหคุณผู้ชมไม่รู้จะทำยังไงชักปืนยิงรัวพ่อตาเป็นสิบนัด
ไปดูเหตุการณ์ค่ะ บักซาดไหมเนี่ยบักซาดอะ บักซาดไหม ซอยขอก่อนซอยขอก่อนนี้ เรากำลังมาแล้วหมอมา
ชุลมุนวุ่นวายล่ะคุณ เป็นเหตุการณ์หลังจากที่นายชาติ ครับ
บุกเข้าไปยิงพ่อตาคือนายพุทธาตรการหรือลุงแดงอายุห้าสิบสองปีภายในบ้านดงหวาย
ตำบลบ้านจันทร์อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีนะคะ
กระสุนเนี่ยเข้าจุดสำคัญบริเวณหน้าอกเลยค่ะอาการสาหัสนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็เลยเร่งช่วยเหลือนำส่งโรงพยาบาล
ซึ่งเป็นเป็น เพื่อนกับผู้ก่อเหตุนั่นแหละ
แล้วก็ไปพร้อมกับชุดสืบสวนสพบ้านดุงก็คือไปพร้อมตำรวจ
เพื่อไปตรวจสอบในที่เกิดเหตุครับคุณชิสา
ที่กำแพงบ้านดูเลยค่ะมีรอยกระสุนหลายสิบนัดเลยนะคะ
ไปถึงก็มีแม่ยายและเมียที่อุ้มลูกน้อยอยู่นะคะ
ก็อาคารตกออกตกใจกันนะคะ

เธอบอกว่านายชาติบุกเข้ามาในบ้านเนี่ยนะคะ
แต่ว่าก่อนที่จะเข้ามาก็คือมีการยิงยิง
รัวใส่กำแพงบ้านแล้วมันก็ทะลุเข้าไปในบ้านนะคะ
คือเรียกว่าประตูเนี่ยเป็นรูเลยทุกคนก็ตกอกตกใจร้องตะโกนหนีกันชุลมุนวุ่นวายกันเลยค่ะ ส่วนแม่ของนายชาติเองนะคะก็ออกมาวิงวอนให้ นายชาติมอบตัว นี่
ออกมามอบตัวเถอะเนี่ยฮะ
คือตัวคุณแม่ของนายชาติเนี่ย
บอกว่าก่อนเกิดเหตุลูกชายเนี่ย
ก็ปกติดีนะก็ยังเอาแพมเพิร์ตเอานมมาให้ลูก
ตัวเธอน่ะแม่ของนายชาตินะบอกว่า
ลูกชายอย่านะเวลาอารมณ์ร้อนขึ้นมาอย่าพกปืนไปด้วย
เดี๋ยวอารมณ์มันจะพาไปไงก็คอยเตือนอยู่ตลอด
ทีนี้ก็ด้วยความที่ว่าอารมณ์อะเนาะ

คือเวลาลูกทำอะไรที่ไม่ดีเนี่ยคนอื่นก็มักจะบอกพ่อแม่ไม่สั่งสอน
แต่แม่ยืนยันนะว่าแม่น่ะสอน
แต่ว่าคนเรามันโมโหก็อาจจะมีอารมณ์

สาเหตุเบื้องต้นเนี่ยนะคะทราบว่าในชาติ
เดินทางไปบ้านพ่อตาแม่ยาย
จะไปขอเยี่ยมลูกน้อยที่เกิดมาไม่นานเป็นลูกน้อยเบบีเนี่ยนะคะ
ก็คิดว่าคงอยากจะเอาลูกมาอยู่ด้วย
แต่เพราะว่ามีปัญหากับพ่อตาแม่ยายตลอด
พ่อตาแม่ยายก็เลยไม่ยอมให้ลูกไปไง

เขาเมาด้วยไงนายชาติเนี่ยชอบเมา
มีปัญหาแบบนี้พ่อตาแม่ยายเลยเป็นห่วงหลาน
คิดว่าอย่างนั้นนะ นาย ชาติก็เลย โกรธ คือ เรื่องของ เรื่อง
นายชาติเนี่ยเคยก่อวีรกรรมมาแล้ว
ไปเมื่อช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนปีหก

ก่อเหตุใช้ปืนยิงขู่พ่อตามาแล้ว
โอ้โหแล้วมีการไลฟ์สดเปิดใจด้วยนะนี่นี่
คลิปนั้นน่ะในชาติเขาเปิดใจเองเลย
แล้วในคลิปเขาบอกว่าเฮ้ยไม่ได้ยิงนะ
ที่ได้ยินเสียงอะเสียงประทัด มันคนละเรื่องนะ อ้าวส่วน อุประทัดกับปืนเหรอ คนละอย่างนะ
จริงตัวเองก็ลูกผู้ชายแมนอยู่แล้วก็ซื้อยาบ้ามาเนี่ย
ไม่ได้มาเสพมาเผาทำลายช่วยชาติเฮ้ย เขามีหน่วยงานของเขาอยู่ ได้เหรอ
แล้วเอาไปลองฟังช่วงที่เขาไลฟ์สดในช่วงปีหกสี่ของเดือนพฤศจิกายนครับ
ขอมาแก้ข่าวคันอยู่ว่าผมสิยิงแม่เฒ่านี่เพราะกองจ้องซ้ำนั่นครับ
คันผมยิงตายดิมจะโดนแล้ว แต่หนังติ๊กยิงก็อยู่บ่ตายว่าสมัน
ได้ใส่ปืนอิหยังเด้ ก็คือที่ เกิดขึ้นก็คือ เสียงกระโพกครับ
บ่แม่นปืน แล้วที่แจ้งตำรวจมานี่ ผมให้มาค้นเบิ่งเลยครับ
อยู่เฮียนผม ให้มาค้นเบิ่งเลย ผมท้าได้ ผมกล้าให้ค้น แล้วถ้าเกิดว่า

สิ่งผิดกฎหมาย ตามที่เราแจ้งไปนี่

ผมขอแจ้งคืนได้บ่ครับ
อย่างยายแดงคงเจริญนี่ โอ้เนี่ย

นี่คือบางช่วงบางตอนที่เขาไลฟ์สดไว้นะเมื่อปีที่แล้วนะ
ค่ะจนกระทั่งเนี่ยมาก่อเหตุอีกทีล่าสุดเนี่ยนะคะพ่อตาแม่ยายก็เลยคงเป็นห่วง
ไม่อยากจะให้เกิดเหตุการณ์ไม่ดีเดี๋ยวตามกันต่อนะคะในทุกช่องข่าวกับไทยรัฐทีวีนะคะ
มาดูเรื่องนี้กันบ้างดีกว่านะครับลูกวัวประหลาดไม่ได้มีแค่สี่ขา
โอ้โหมาถึงหกว่าแต่อยู่ที่ไหนอะไรยังไงเดี๋ยวมาตามต่อกันแบบชัดใน
คู่กัดสะบัดข่าว
กลับมาในเบรกนี้นะครับดูอะไรที่มันแปลกกันบ้างดีกว่า
แปลกกว่าหน้าผมก็เรื่องนี้แหละเอาจริงเรื่องของวัว
วัวปกติแล้วมันมีสี่ขาแต่คุณเคยเจอวัวสองขามาแล้ว
ใช่อันนั้นโคอันนั้นโคโคสองขา
สองขาแต่งานนี้มีกี่ขา

โอ้โห ตัวใหญ่ ไหนคะไหนคะ
นะสี่ขาสี่ขาแต่ตัวเล็กนี่ต่างหากล่ะที่มีหก

เอาจริงนะดูใกล้นะมันหน้าตามันน่ารักไม่เหมือนวัว
ยิ่งถ้ามันยืนนะผมบอกเลย มันเหมือนกวาง ว่า
เออเป็นไปได้ถ้ามีเขาตัวเล็กน่ารักอะคุณดูดิ
แต่แต่ว่าขาที่มันงอกมาเพิ่มเนี่ยคืออยู่อยู่ตรงหลังเนี่ยนะคะ
ใช่ครับเนี่ยฮะแบกมาด้วยอีกสองขา

วัวหกขาตัวนี้นะครับเป็นเพศเมียฮะมีสีน้ำตาลดำอายุสี่วันเอง

เป็นลูกของแม่วัวที่ชื่อว่าลางสาดอายุหกปี
ถูกเลี้ยงภายในสวนปาล์มน้ำมัน
ในพื้นที่บ้านเขาแก้วตำบลวังคีรีอำเภอห้วยยอดจังหวัดตรัง
มีคนถามว่าแล้วพ่อวัวมันชื่ออะไร
พ่อวัวพ่อวัวมันชื่อว่า

ไปดูผู้ดูแลวัวนะครับนางสาวนุชรินสุขสนาน
เล่าว่าเจ้าปีใหม่เนี่ยเกิดเมื่อวันที่หนึ่งมกราคมที่ผ่านมา

เอ้าตอนแรกแรกเห็นก็รู้สึกตกใจนะ
เพราะมันมีขาเกินมาสองขาอยู่บนแผ่นหลัง
ส่วนอีกสี่ขาก็ปกติเหมือนวัวทั่วไปนั่นแหละคุณชิสา
เจ้าของวัวนะคะคือนางอารมณ์สุขสนานอายุสี่สิบเก้าปี

นำแม่วัวมาฝากให้นางสาวนุชรินซึ่งเป็นหลานสะพ้ายเลี้ยง

พอรู้ว่าแม่วัวตกลูกก็ดีใจสิ

แล้วพอรู้ว่าวัวตัวนี้มันแปลกมีหกขาก็ยิ่งดีใจไปอีก
เชื่อว่าน่าจะนำลาบก้อนใหญ่มาให้แน่นอน
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะมันจะมาหรือไม่มาเรื่องแบบนี้
ชาวบ้านเขาก็ต้องมาช่วยกันดูแหละตามความเชื่อ
เพราะเขามองว่าเรื่องแปลกแบบนี้มักจะมาให้โชค
เกิดวันที่ เกิดวันที่หนึ่งตอน เก้าโมง มีหก ขาบ้านเลขที่ ว้าย แต่ก็ต้องวิเคราะห์เอาเอง เวลา เก้าโมง บ้านบ้านเลขที่อะไรนะ อ่า
หนึ่งเก้าสี่หมู่สี่ คุณจำแม่นนะคุณชนะ
โอ้โหผมจะไม่รู้ได้ยังไงอะก็โปรดิวเซอร์พูดมาในหูเนี่ย
แหม เอาเป็นว่าใครจำอะไรได้ก็จำกันไป
แต่ว่าเล่าสู่กันฟังเรื่องของแปลกนะคะคุณ
อย่าไปงมงายอะไรมันมากมันก็เป็นเรื่องความแปลกของมัน
ยังไงขอให้มันสุขภาพแข็งแรงโตไวแล้วกันนะคะ
สนุกสนานกันต่อดีกว่านะครับในช่วงของ

คุณทำอะไรคะคุณชนะ อ่า ดี ดี ใช่ จัดให้ได้องศา ให้ สวยๆ งามๆเข้าไว้

ดีสุดไปเลยและเรื่องนี้ก็ดีมาก
ถ้าดิฉันมีลูกแล้วลูกมีแล้วไม่ใช่ท่า
มีสิคุณมีตั้งสองคน ไม่ใช่ถ้าเอ๊ะ ลืมลูกตัวเองได้ไง
ถ้าลูกโตแล้วแล้วดูแลตัวเองแบบนี้ได้จะดีมาก
ดูแลตัวเองแบบไหนไปดูค่ะ
เห็นไหมคุณ ทำอาหาร ตั้งหม้อเองล้างวัตถุดิบเองจัดเตรียมจนถึงกระทั่งเสิร์ฟเลยค่ะ เก่ง
เก่งมากหนูน้อยโอ้โหเมนูที่น้องเขาทำนี่คือกุ้งลวกนะจ๊ะ
และจะพาไปให้รู้จักว่าน้องคนนี้คือน้องพอส น้องพอส
เชฟพอร์ตค่ะเชฟพอร์ตเป็นเด็กขยันร่าเริงน่ารัก
ชอบช่วยคุณแม่ทำอาหารอยู่บ่อยค่ะคุณผู้ชม
นี่แค่คลิปส่วนหนึ่งเท่านั้นยังมีอีกหลายเมนูที่น้องเขาทำ
เรียกว่าทำด้วยความคล่องแคล่วชำนาญ

โตขึ้นนี่อาจจะเป็นเชฟระดับโลกก็ได้นะ
ใช่ไหมผู้ชายมีฝีมือทำอาหารนี่มีเสน่ห์นะ

ว่าแต่เพื่อนซีของน้องคืออะไรไปดูครับ
โอ้ยเล่นกับเพื่อนซีเบา

แต่มันปู

แล้วเดี๋ยวนะหนูเล่นตรงนั้นมันอันตรายนะลูกนะ

เพราะมันหนีบเข้าไปแล้วก็โอ้โหมันไม่ปล่อยนะ

แต่คุณไม่ต้องห่วงคุณแม่เขาบอกแล้วว่าเขาหายางมารัดก้ามมันไว้แล้ว

มันไม่หนีบก็เลยเป็นเพื่อนเล่นให้ลูกได้เรียนรู้ได้ฝึกจากแบบประสบการณ์ตรงจากธรรมชาติ

ขอบคุณคลิปพลอยหกสี่ศูนย์แปดนะคะ
มาดูเรื่องนี้กันบ้างเด็กเนี่ยชอบเรียนเสียงสัตว์นะ

ว่าคุณพ่อถามถึงสัตว์แต่ละชนิด
ยังไงน้องจะตอบยังไงคะ แมวร้องไงหนู หนูแมวร้องไง หมา วัว ปลาปลาร้องไง ร้องไงหนู

พอถามว่าคุณพ่อหรือป้าป่าเนี่ยออกเสียงหรือร้องยังไง

แบบนี้เลย

ไปดูกันหน่อยเป็นเรื่องของความเชื่อล้วนเลย
ว่าแต่ ความ เชื่อ ที่ว่าเนี่ยคืออะไร โบราณว่าคันบ่ ปิดก

คู่กัดสะบัดข่าว กลับมาในเบรกนี้นะครับว่าถึงเรื่องความเชื่อแต่สมัย

จริงหรือเปล่าเอาไปดูกันเลยดีกว่าครับ เอื้อยเอื้อยคือบ่ปิดกล่องข้าวน่ะ โบราณว่าคันบ่ปิดผัวสิหนีเดะ หนีเดะ โอ้โหเดี๋ยวนะ โบราณบอกว่าถ้าไม่ปิดกล่องข้าวเนี่ยสามี เฮ้ย อะไรอะ
จะหนี ปรากฏเธอเครื่องฝา
หนีไปเลยทิ้งไปเลย โอ้นี่มัน
นี่มันข้าวเหนียวเบื่อผัวนี่นะ

เครื่องทิ้งเลยอะ ก็มีแต่ข้าวลืมผัวนี่ข้าวเหนียวเบื่อผัว
นี่เขามีแต่ลืมผัวใช่ไหมอันนี้เบื่อผัว เคลี้ยงทิ้งคือ
อยากให้ผัวหนีเหรอ เออไม่รู้เหมือนกัน
เอาละครับขอบคุณคุณผู้ชมนะครับที่ติดตามจนถึงช่วงท้ายของรายการ
ลากันไปด้วยลิงลำคาญ
รำคาญอะไรเดี๋ยวรอชมกันแล้วก็ติดตามข่าวต่อไปด้วยนะคะ
ข่าวเย็นไทยรัฐค่ะ สวัสดีค่ะ ครับต้องลาไปแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับ